มีเรื่องดราม่าต้อนรับวันวาเลนไทยกันหน่อยละกันนะคะ

ซึ่งผลงานนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงกันเกิดขึ้นนะคะ
หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่ซอจียอน

โซจียอนเนี่ยมีเรื่องดราม่าเยอะนะ
เรื่องของการพูดไม่เพราะออกกลางรายการก็โดนตักเตือนกันไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะคุณเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกเป็นประเด็นนะ
ทำไมต้องเปลี่ยนซอจียอนหลายคนสงสัยเหลือเกินค่ะ
ถูกเปลี่ยนตัวนักแสดงเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะ
ก็มีเจมานะคะเป็นหนึ่งในนักแสดงค่ะ
โดยหนุ่มเจมส์นะคะออกตัวเลยว่าเพิ่งจะทราบข่าวนี้
แต่ยอมรับเลยค่ะว่ามีการเปลี่ยนตัวนักแสดงจากซอจียอนเป็นจอยจุธามาศ
หรือว่าจอยวงไกอาค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็คิวงานที่ชนกันมากกว่าค่ะ
แต่สาเหตุที่พี่จียอนต้องได้เปลี่ยนผมเองก็ไม่ทราบครับ
นี่ก็ต้องไปถามทางเจ้าของหนังแต่ว่าส่วนตัวผมเองไม่ไม่มีปัญหา

ไม่นะครับพี่เขาก็เฟรนลี่มากแล้วก็คุยกันสนุกสนาน
ไม่เห็นเราเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นนะครับ
ไม่ครับเพราะจริงการทำงานมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วว่า
บางทีคิวของ นักแสดงหรือเป็นเรื่องของการเปลี่ยน ของบท
หรือว่าการกำกับอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเจอกันก็ทักกันปกติครับ
ไม่มีท้อแล้วครับจริงทุกงานทุกชิ้นมีปัญหาหมดแล้วครับ
แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้อง เราก็ต้องมองข้ามไปแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ
ถ้าเกิดปัญหามันไม่ใช่เกิดขึ้นที่เราเราก็ไม่ต้องคิดมากครับ
เนี่ยสาเหตุหนึ่งนะคะที่มีการเปลี่ยนตัวเขาเมาส์กันแบบนี้นะคะ
บอกว่าซอจียอนเนี่ยมีความเรื่องมากเกิดขึ้นนะคะ

แต่หนุ่มเจมมาก็ออกมาบอกแล้วนะว่าอาจจะเป็นเพราะคิวงานมากกว่า
เพราะว่าช่วงนี้จียอนเขาฮอตจริงคุณ